พูดถึงในพื้นที่อยากพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไป
ปักหลักอยู่ที่นั่นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

บริเวณถนนเบนจมะ
ซึ่งเป็นทางเข้าออกสนามบินนะคะ

ตอนนี้เนี่ยจุดนั้นน้ำท่วมสูงอยู่สักประมาณสามสิบเซนติเมตรด้วยเหมือนกัน
จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดจากคุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะ
พร้อมรายงานสดเข้ามาแล้วเชิญเลยค่ะคุณระวีการคะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะจุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้นะคะ
คือบริเวณถนนด้านหน้าสนามบินนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งณเวลานี้นะคะก็เริ่มมีฝนตกโปรยปลายลงมาในพื้นที่แล้วค่ะ
โดยจุดที่ที่ฉันยืนนะคะคือบนถนนทางเข้าออกของสนามบิน
จะเห็นชัดเจนนะคะว่าระดับน้ำนั้นสูงประมาณหน้าแข้งของดิฉันค่ะ
แต่หากดิฉันเดินก้าวออกไปจากจุดที่ดิฉันยืนนะคะ
ด้านหน้าก็จะมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นน่ะนะคะ
เนื่องจากว่าพื้นที่ด้านหน้าสนามบินตามที่คุณผู้ชมได้เห็นณขณะนี้นะคะ
จะเป็นพื้นที่รุ่มต่ำค่ะทำให้ระดับน้ำที่เห็นสดสดณขณะนี้นะคะ
ก็ยังมีปริมาณน้ำที่ท่วมขังสูงกว่าสามสิบเซนติเมตรเลยค่ะ
โดยถนนเส้นนี้นะคะชื่อว่าถนนเบนจมะค่ะ
เป็นเส้นทางที่ ผู้โดยสารนะคะหรือว่าประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
จะใช้เส้นทางจุดนี้นะคะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ของ เมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
อย่างทางฝั่งซ้ายมือของดิฉันนะคะ
ก็จะเป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปยังพื้นที่ของเมืองนครศรีธรรมราช
จะเห็นว่าระดับน้ำณขณะนี้ยังคงท่วมขังสูงค่ะ
ส่วนทางด้านขวามือของดิฉันนะคะก็จะเห็นชัดเจนค่ะว่า
ตรงนี้นะคะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ของอำเภอท่าสารา
รวมไปถึงพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ก็มีปริมาณน้ำท่วมสูงเช่นกันนะคะ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะรถเล็กนั้นไม่สามารถสัญจรผ่านได้ค่ะ
มีเพียงพื้นที่มีมีเพียงพื้นที่ของตรงนี้นะคะที่รถจะผ่านได้ก็คือรถขนาดใหญ่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถของทหารที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ
รวมไปถึงรถยกสูงหรือว่ารถกระบะของชาวบ้านนะคะ

ซึ่งจากการสอบถามของชาวบ้านที่อยู่ใกล้พื้นที่ตรงนี้นะคะ
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้นั้น
ก็ เริ่มมีฝนตกลงมาเพียงเล็กน้อยนะคะ
ทำให้ระดับน้ำ เริ่มลดลงค่ะประมาณกว่าสิบเซนเท่านั้นนะคะ
ซึ่งหากเทียบกับเมื่อวานนี้ระดับน้ำก็เพิ่มสูงเข้ามา
อยู่บริเวณด้านหน้าประตูของสนามบิน
แต่วันนี้ก็ลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ซึ่งชาวบ้านก็ยังบอกนะคะว่ายังคงได้รับผลกระทบ
เพราะว่าไม่สามารถเดินทางออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้ค่ะ
แล้วก็ทำให้ขาดรายได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ แต่ป้าว่าถ้าแรงถ้าสองวันน้ำไม่เพิ่มแล้วจะแห้งน้ำแห้งเลยรู้ แต่คนตกเพิ่มแล้วเลย เรายังออกไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าฝนตก
ไม่มีน้ำแล้วเพราะมันเร็วไง แม้ว่าถนนเบญจมะเส้นทางนี้นะคะ
ด้านหน้าสนามบินนครศรีธรรมราช
ยังมีระดับน้ำท่วมขังสูงนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ท่ากัศยาน
ก็ได้มีการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทาง
ให้กับผู้โดยสารตลอดทั้งวันค่ะ

วันนี้ทุกสายการบินก็ยังคงเปิดทำการบินตามปกติค่ะ
โดยทางกองทัพบกจากกองทัพภาคที่สี่
อำนวยความสะดวกนะคะในการจัดรถทหาร
รับส่งผู้โดยสารตามจุดต่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแยกบางปูสี่แยกเบนจมะ
ท่าวัง ศาลากลาง คูขวาง
และมีรถขับวนในตัวเมือง
และโรงแรมทวินโลตัสด้วยนะคะ
ซึ่งการจัดรถรับส่งนั้น
ก็จะมีการจอดบริเวณด้านหน้าอาคารผู้โดยสาร
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
จนถึงเที่ยวบินสุดท้ายของวันนี้
ในเวลาประมาณสี่ทุ่มด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศสดนะคะ
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ยังคงเกาะติดแล้วก็รายงานสถานการณ์น้ำ
ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ติดตามชมนะคะ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญพอสมควรนะคะ
แต่ว่าก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะ
หลังจากที่ฝนนั้นไม่ตกลงมาเพิ่มเติมค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังเกาะติดสถานการณ์
น้ำท่วมใต้อย่างต่อเนื่องหากมีความเคลื่อนไหวนะคะ
ทีมข่าวก็จะรายงานกลับไปทันทีค่ะ
ระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากพื้นที่ด้านหน้าสนามบินนครศรีธรรมราชค่ะ